คุณผู้ชมคุณดอมคะเวลาที่เราเห็นไฟไหม้ย่า
ปกติเราจะเห็นอยู่ที่ทุ่งข้างทางอะไรแบบนี้ใช่ไหม

มันไหม้อยู่ในลานจอดรถของห้าง

ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานเย็นนะเหตุการณ์นี้
แล้วดูสิรถคันนี้รถคันนี้

เมื่อกี้มันถึงรถแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม

โอ้ย ไหม้อยู่ตรงย่า
แล้วย่าอยู่ตรงร้านจอดรถของห้าง
เป็นห้างแถวเกษตรนวมินนะคะ
เจ้าของรถที่จอดอยู่ตรงลานจอดนะ
โอ้โหคือใจหนึ่งก็ห่วงรถนะ
ใจหนึ่งก็ห่วงชีวิตเหมือนกัน ใช่เนี่ยรถคันนี้อยู่อยู่ใกล้เลยแหละ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาถังดับเพลิงมาเป็นสิบสิบถังนะฉีดฉีดฉีดฉีดคุมเพลิงได้ค่ะ
รถเป็นอะไรไหมรถไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งนะที่คนไปคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ
คือเจ้าของรถคันขาวน่ะเข้าไปไหนนะ อันนี้เป็นคำถามหนึ่งแล้วนะ
แต่อีกอันหนึ่งคือถังอะถังอะคุณผู้ชมได้สังเกตถังไหม ถังดับเพลิงน่ะมัน
มันเป็นการใช้ถังดับเพลิงผิดประเภทหรือเปล่า
เขาบอกว่าถังสีแดงสามารถดับไฟได้เกือบทุกชนิดใช่ไหม
มันเหมาะกับห้องที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
แต่ก็มีคอมเมนต์นะไปคอมเมนต์แย้งเหมือนกัน
ถึงตอนนั้นน่ะคุณดอม ใครจะไปดูใครจะไปรู้
ใช่คือถ้าเกิดว่าเห็นถังดับเพลิงนาทีนั้นน่ะ
หยิบมาก่อนแล้วก็มาฉีดดับก่อน
แต่บางคนก็บอกว่าจริงควรใช้แบบน้ำดับไหม
บางคนก็บอกอีกว่าเอาลานจอดรถมันก็ควรจะมีถังดับเพลิง
จะมีจุดน้ำเพื่อให้เปิด
แล้วก็ต่อท่อต่อสายไว้ตลอดไหม

การอบรมเรื่องของการดับไฟให้กับพนักงาน